ทำให้ลูกพี่ลูกน้องแทงกันตาย
โดยการบอกว่าตอนที่กินเหล้าเสร็จพูดคุยกัน

แทงใจดำกันมันมีคำพูดที่แทงใจดำ
ทำให้เกิดการฆ่ากันนะครับ
ตำรวจสพวังวิเศษได้รับแจ้ง
เหตุแทงกันมีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต
เกิดขึ้นในพื้นที่หมู่ห้าบ้านควนตะเคียน
ที่เกิดเหตุอยู่บ้านเล็กที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า หมู่ห้า

ถูกญาติยกมานอนหนุนหมอน

ทราบชื่อผู้ตายก็คือนายสุรเดชทองใบ
เป็นเจ้าของบ้านอาชีพรับจ้างกรีดยาง
สภาพนุ่งกางเกงขายาวสวมเสื้อเชิดลายสก๊อต
ถูกแทงด้วยมีดปลายแหลมยาวเจ็ดนิ้ว
เข้าที่สะบักขวาทะลุปอดนะครับ
ส่วนผู้บาดเจ็บก็คือนายนิกรทองใบ
อาชีพทำงานก่อสร้างเป็นพี่ชายของผู้ตายนี่แหละครับ
มีบาดแผลถูกแทงเข้าที่ต้นแขนขวา

ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลวังวิเศษไปก่อนหน้านี้แล้วฮะ
ต่อมาตำรวจได้ไปตรวจสอบบริเวณขนำหลังบ้านไม่มีเล็กที่
ซึ่งเป็นจุดที่นายปฐมพงศ์ทองใบ
ลูกพี่ลูกน้องแล้วก็เป็นเครือญาติตระกูลเดียวกัน
ของผู้ตายและผู้บาดเจ็บซึ่งเป็นผู้ต้องหานะครับ
ก่อเหตุแทงนายนิกรจนได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็ จุดนี้นะฮะก็พบกองเลือดอยู่จำนวนมากบนขนำนะครับ
ห่างออกไป แปดสิบ เมตร ซึ่งเป็นบ้านของนายปฐมพงศ์คนนี้แหละ
เป็นมือมีดเนี่ยนะฮะก็พบกองเลือดอีกจำนวนมาก
โดยเป็นจุดที่นายปฐมพงศ์ก่อเหตุนายสุรเดช
ทงนายสุรเดชจนเสียชีวิตนะครับ
จากการสอบสวนเบื้องต้นนะครับทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
นายปฐมพงศ์ผู้แทงซึ่งรู้จักกันดีในชุมชน
ชื่อว่าไถ่ควรเคียน ได้นั่งดื่มเหล้าขาวกับนายนิกรนะครับ
ซึ่งมีศักดิ์เป็นลูกพี่ลูกน้องบนขนำหลังบ้าน
เมื่อทั้งคู่เมาก็พูดจากันไม่เข้าหูแล้วฮะ
มีปากมีเสียงทะเลาะกันรุนแรง
ระหว่างนั้นเองนะครับนายสุรเดชซึ่งเป็นน้องชายของนายนิกร
กำลังนั่งล้างรถอยู่บริเวณหน้าขนำได้ยินแล้วก็เห็นการทะเลาะกัน
ก็เลยเดินเข้าไปห้ามไม่ให้พี่ชายของเขาเอง
ก็คือนายนิกรกับตัวผู้ก่อเหตุคือนายปฐมพงศ์ทะเลาะกันนะครับ
แต่ปรากฏว่านายปฐมพงศ์ได้ใช้อาวุธมีดปลายแหลมที่พกติดตัว
แทงนายนิกรจนนายนิกรได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็นายปฐมพงศ์นะฮะยังเดินกลับไปที่บ้านของตัวเขาเอง
ต่อมาแม่ของนายนิกรทราบเรื่อง
ก็เดินไปคุยกับพ่อของนายปฐมพงศ์ผู้ก่อเหตุ พร้อมกับนายสุรเดช
ขณะที่ผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายกำลังเคลียร์ปัญหากันนะ
จังหวะนั้นเองครับนายปฐมพงศ์ขึ้นคุณ
แล้วก็วิ่งปรีออกมาจากบ้านใช้อาวุธมีดเล่มเดียวกัน
ออกมาจะทำร้าย นายสุรเดชเห็นว่าแม่เนี่ยกำลังจะถูกทำร้าย
ก็เลยเข้าไปขวางเข้าไปห้ามเอาไว้
ปรากฏว่านายสุรเดชถูกนายปฐมพงศ์แทงจนเสียชีวิตต่อหน้าแม่คุณ
ด้านของนายสวัสดิ์แก้วครามญาติสนิทของทั้งสองฝ่าย
ก็บอกนะครับว่าทั้งหมด ใช้นามสกุลเดียวกัน
คือมีนามสกุลเดียวกันก็คือทองใบนะฮะคือเป็นญาติกันนั่นแหละครับ
โดยทางฝ่ายผู้ตายนะฮะมีศักดิ์เป็นลูกพี่
โตด้วยกันมาตั้งแต่เด็กกับมือแทง
มักจะนั่งดื่มกินด้วยกันเป็นประจำเกือบทุกค่ำคืนแล้วฮะ
คาดคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์รุนแรงถึงขั้นฆ่ากันตายนะครับ
ญาติเองก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เรื่องนี้เกิดขึ้นเพราะว่าฤทธิ์ของสุราแท้เลยนะฮะ
แล้วก็ผู้ก่อเหตุจริงแล้วเป็นคนนิสัยเรียบร้อยนะคุณ

ส่วนผู้ตายเนี่ยภรรยาก็เพิ่งจะคลอดลูกชาย
วัยแบบเบาะยังไม่ครบเดือนเลยคุณ

ส่วนเรื่องของคดีความนะครับตำรวจก็
อยู่ระหว่างติดตามตัวผู้ก่อเหตุคือนายปฐมพงศ์
เพราะนายปฐมพงศ์หลบหนีไป

ให้พาผู้ก่อเหตุเข้ามอบตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ